ชอบทานอาหารรสหวานไหม?

คุณริ้นแล้วก็คุณรถกับคนไทย

วันนี้จะพาไปคุยกันเรื่องเกี่ยวกับน้ำตาลครับ

ไทยยืนอยู่อันดับที่สองมาอย่างต่อเนื่องแล้ว
ส่งออกน้ำตาลไประดับโลก

เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ

ในวันนี้พูดคุยกันกับดรกิริดาเภาพิจิตร
เราจะคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากขึ้น
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่กับคู่ครัวคนไทย

เชื่อว่าแบบนั้นเรื่องน้ำตาลครับ

ประเทศไทยนั้นครองแชมป์อันดับที่
การส่งออกน้ำตาลในอันดับโลก

อาจารย์ครับคือเราอยู่อันดับสองมาโดยตลอดเลยเหรอครับที่ผ่านมา ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยส่งออกน้ำตาลเป็นอันดับสองของโลกนะ
เพราะว่าอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยก็คือบราซิลนะคะ
ประเทศบราซิลเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่ของโลก
โดยที่ในปี ห้าสิบแปด เนี่ยบราซิลสามารถที่จะส่งออกน้ำตาลได้ถึง เจ็ดพัน
ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ตามมาด้วยไทย
ซึ่งส่งออกได้ สองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ

ค่ะก็จะมีเอ่อฝรั่งเศสนะคะอเมริกาแล้วก็อินเดียค่ะ
อาจารย์ครับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จุดที่ไทยเนี่ยนั่งอยู่ในอันดับที่ สอง ของการส่งออกน้ำตาลในระดับโลกครับ
ค่ะเรามาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ย
ผลิตน้ำตาลได้เยอะมากกว่าที่เราบริโภคเองภายในประเทศ
ทำให้เราสามารถจะส่งออกส่วนเกินนั้นได้นะคะ
และการส่งออกของเราส่วนใหญ่เนี่ยไปที่ทวีปเอเชีย
ซึ่งเอเชียเองเนี่ยเป็นผู้บริโภคน้ำตาลรายใหญ่ของโลกเลยอะค่ะ
ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดสี่ ล้านตันนะคะต่อปีเนี่ยเป็นการบริโภคโดย
วีปเอเชียนะคะ ซึ่งเท่ากับทวีปยุโรปกับอเมริการวมกันเลยค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าส่งออกไปมากขนาดนี้แล้ว
ทำไมเรายังเป็นรองบาซิลอยู่อีกครับอาจารย์
เราเป็นรองบราซิลอยู่เพราะว่าเราไม่หวานเท่าเขานะคะ
ถ้าเวลาเราดูน้ำตาลเนี่ยเราจะวัดค่าความหวาน นะคะครับ
ซึ่งค่าความหวานเนี่ยของน้ำตาลไทยอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นะคะแท่งสีส้ม ครับ
ส่วนของบราซิลเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม
ซึ่งก็แปลว่าถ้าเราอยากได้ความหวานเท่ากันเนี่ย
เราต้องใส่น้ำตาลไทยมากกว่าน้ำตาลจากบราซิล

ดังนั้นอาจารย์ครับทางออกของเรื่องนี้เดินต่อไปข้างหน้า
ให้เรามีศักยภาพการแข่งขันอย่างมั่นคง

ก็อยากจะขอนะคะเสนอแนะสองวิธี
วิธีหนึ่งก็คือว่าอย่างที่เรียนว่าเราคงต้องเพิ่มความหวาน
เพิ่มคุณภาพของน้ำตาลไทยนะคะให้สู้กับคู่แข่งได้
อันที่สองก็คือว่าน้ำตาลเองเนี่ยเราสามารถนำมาเพิ่มมูลค่า
โดยทำเป็นสินค้าอื่น อย่างเช่นเอทานอล
หรือว่าเอาชานอ้อยมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะ
ก็มียุทธศาสตร์ที่เรียกว่ายุทธศาสตร์การค้า
ซึ่งอยากจะพัฒนาประเทศไทยให้เป็นประเทศการค้าให้มากกว่านี้
ซึ่งถ้าเราสามารถจะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นคุณภาพ
หรือเพิ่มมูลค่าน้ำตาลได้เนี่ย
อันนี้ก็จะทำให้การค้าน้ำตาลของไทยเนี่ย

นี่คือข้อเสนอแนะในการเพิ่มจุดแข็ง
ให้กับการส่งออกน้ำตาลของประเทศไทยนะครับคุณผู้ชม
นี่คือทั้งหมดของเรื่องหวานที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้

หมดเวลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ